ลูกทุ่งสาวขวัญใจแฟนเพลงตอนนี้คุณผู้ชม
พี่หญิงทิติการนะคะตอนนี้กลายเป็นนักแสดงท่านหนึ่งไปแล้ว
ล่าสุดรับบทนางร้ายเดินตลาดไม่ได้นะ
แม่ค้าหวิดอะไรรู้ไหมจะมีเรื่องเอา
วิดแม่ค้าจะตบเอาคุณผู้ชมค่ะไปดูนิดนึงก็แล้วกัน
พี่หญิงทิติการค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ถึงกระแสละครสิ้นลายโซ่ค่ะ
ที่เธอรับบทเป็นตัวร้ายเนี่ยคอยกันแกล้งนางเอกสารพัดเลยนะ
คุณดูแววตาดิแค่มองก็น่ากลัวแล้ว

เรตติ้งพุ่งไปแตะหลักหกนะคะ
ส่วนตัวพี่หญิงเองค่ะโดนคอมเมนต์นะต่อว่าต่อขานสนั่นเน็ตเลย

คิดว่าแฟนละครคงชื่นชอบเลยอินกับบทบาทค่ะ
แต่พักหลังกระแสด่าเนี่ยมันเริ่มหนักหน่วงนะ
ชมไม่ค่อยมีพักหลังมีแต่ด่าอย่างเดียว
วันก่อนค่ะไปงานโชว์ต่างจังหวัดแถวภาคอีสาน
พี่หญิงเนี่ยแวะไปซื้อข้าวข้างทาง
พอแม่ค้าเห็นหน้าพี่หญิงเท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
ถึงกับวางสากดังโป๊กวางครกดังโครม
ชี้หน้าด่ากลางตลาดไปเลยไปฟังพี่หญิงเล่าค่ะ
หญิงโดนด่าเละอะ ว่ายังไงบ้าง

อยากบอกว่ามันก็คือละคร
รละครก็คืองานงานหนึ่งที่
นักแสดงต้องทำหน้าที่
บ่ดีเล่นบ่ถึงบทเลยเนาะ
เออแสดงว่าพี่หญิงที่การเล่นดีเข้าถึงบทบาทมากนะคะ
แต่ว่าแฟนจ๋าอย่าอินเกินนะคะ
บอกไปตามตลาดอย่างนี้ก็ทักแบบปกติ
ไม่ต้องถือสากไม่ต้องถือครกมาอันนั้นไม่เอา

ก็ทักอยู่ พร้อมเปลือกทุเรียนด้วย ทักว่า
นะคะแล้วก็มามานี่มานี่มานี่

ถึงว่าพี่หญิงเองอาจจะเล่นเข้าถึงบทอะไรแบบนี้
แต่ถ้าเรือนขวัญจะเจอเปลือกทุเรียนเนี่ยอันนี้ไม่รู้